พี่น้องชาวภาคใต้ยังรายงานเรื่องของสภาพพื้นที่ของท่าน
ที่ต้องการได้รับการเยียวยาฟื้นฟูมาได้นะครับ
เรื่องนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องพี่น้องพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
นึกถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากอิทธิพลพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ย
เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีการสั่งให้ทุกหน่วยงานนะคะต้องเร่งฟื้นฟู

พร้อมบอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมา
ยกให้สื่อเป็นฮีโร่
เพราะว่าอะไรสื่อทุกช่องทางเลยค่ะ
มีการประโคมข่าวกระจายข่าวสาร
แล้วก็เลยทำให้ชาวบ้านรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
เพื่อป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้มาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
โดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
และสมาชิกชมรมคนทำความดีสันติศุกร์

ไปที่หมู่สี่ตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ไปสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของราศดร

ถล่มตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็ร่วมกันซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ที่ประสบภัย
พร้อมมอบถุงยางชีพช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
ทางสมาคมสื่อมวลชนเนี่ยรับซ่อมสร้างให้กับผู้ประสบ
รับซ่อมแล้วก็สร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยสองหลัง
คือบ้านของนางชีพแก้วแดงอายุเจ็ดสิบแปดปี
ส่วนอีกหลังหนึ่งก็คือนางแนบหมื่นเดชอายุหกสิบแปดปีนะคะ
โดยนางชีพเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านของเธออยู่ติดกับบ้านของนางแนบ
แล้ววันที่เกิดเหตุทางราชการเองก็มีการอบพยพชาวบ้าน

ทีนี้ตอนสถานการณ์มันคลี่คลายลง
ทุกอย่างมันสงบลงแล้วเธอเดินทางกลับมาบ้าน
ตอนนั้นตกใจนะเข่าแทบซุดเลยค่ะ
เพราะว่าเห็นสภาพบ้านพังหายไปทั้งหลัง
สิ่งที่หลงเหลือคือเสาบ้าน
ไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวเลยค่ะ
มีแค่เสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นเอง
แต่ว่านางชีพก็บอกว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่
รวมถึงขอบคุณทางสมาคมสื่อมวลชนแล้วก็หน่วยงานต่าง
ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของเธอด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายจำเริน
ทิพยพงธาดาก็เข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจ
มาตรวจการทำงานของหน่วยงานต่างที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่ได้รับผลกระทบทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอนะคะ

สั่งการให้ดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วน
และฟื้นฟูทุกอย่างให้กลับสู่ภาวะปกติให้ได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าขอชื่นชม
สื่อมวลชนที่ทุ่มเทช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ช่วยกันกระจายข่าวสารนำเสนอข่าวสาร
เพื่อเตือนภัยประชาชนให้ได้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุป่าบึกครั้งนี้
จึงไม่เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้นะคะ